ต้นกันที่ผลการขันแบตมินตันในบ้านเรานะครับ

ก็ดูคู่นี้กันก่อนครับ

แล้วก็มือสามของโลกนะครับ

ชนะมาสองต่อหนึ่งเกมในรอบรอง

ก็ถือว่าเราก็ตั้งเป้ามาด้วยว่าเราจะเอาคว้าคว้าแชมป์ด้วยแล้วเราก็ก็ซ้อมตามแผนที่วางกันมา แปดถึงเก้า เดือน
แล้วเอามาใช้ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ส่วนหญิงเดี่ยวครับในรอบรองชนะเลิศ

กันลุกผัดกันรับตามจังหวะของตัวเอง

ขึ้นนำ ยี่สิบต่อสิบหก ครับแต่สุดท้ายเนี่ยเจอพลิกแซงครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ ทำให้นะครับ
ทำให้ทางน้องเมย์ต้องตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้แพ้แล้วเสมอที่ ยี่สิบเอ็ด
สุดท้ายนะครับกลายเป็นไต้ชูอิงนะครับปิดเกมชนะไป ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเกมครับ
โอ้โหคู่นี้ลุ้นกันมันมากในเกมที่สามก็ทำให้เข้าไปชิงครับ
เมย์คิดว่าก็ ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีเพื่อเริ่มอาทิตย์ต่อไปค่ะ